จากเรื่องของจองลอตเตอรี่ใช่ไหมมาดูเรื่องนี้
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะค่ะอยู่แบบไม่เป็นสุขเลย
เพราะว่ามีหนุ่มคลั่งเนี่ยเหมือนกับจะมาอลวาดมาทำร้ายร่างกาย
ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะตำรวจเนี่ยก็ต้องนำกำลังนะ
เข้าไปจับกลุ่มตัวนี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปคุมตัวมาค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ทำให้ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
บอกว่าใจไม่ดีเลยไม่รู้ว่าคนที่เมาคลั่งมาเนี่ย
จะมาทำร้ายร่างกายจะมาทำลายข้าวของหรือเปล่า ครับ
นี่ตำรวจที่ กุมภาวะปีเนี่ยนะคะไปคุมตัวผู้ชาย
คนนี้ชื่อว่านายทิวหรือว่านายวัชระเครือเนศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ไปจับมาจากในบ้านเลยที่กุมภาวะปีอุดรเนี่ยนะ
ก็ยอมให้จับไม่ได้มีท่าทีขัดขืนอะไร
เพราะว่าในทิวไปทำร้ายร่างกายคว่างปลาข้าวของใส่บ้าน
ใส่รถยนต์ของชาวบ้านเอาตำรวจทิวทิวตรวจฉี่หน่อยสิ
ตรวจมาเป็นสีม่วงค่ะแล้วคนเจ็บที่โดนในทิวชกจนกรามหักเนี่ยนะ
ชื่อว่าคุณพัฒนะเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสี่ กันยาที่ผ่านมาเนี่ย
ผมนั่งดื่มกับเพื่อนอยู่อีกสองคนอยู่หน้าบ้านนี่แหละ
จู่ทิวเดินมามาชกผมเลยอะ ชกแบบหลายรอบด้วยนะ
แล้วก็ชกไปที่หน้าเพื่อนผมด้วยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ตัวนายทิวเนี่ยก็เดินกลับบ้านไปผมก็เจ็บสิไปโรงพยาบาล
หมอก็เอ็กซาเรย์ดูหมอดูบอกหุยคุณกรามหักอะ
นี่ต้องนอนรักษาตัวสี่วันเลยนะ
แล้วถามว่าหลังจากเกิดเหตุทิวมาถามอาการ
มาแสดงความห่วงใยเอากระเช้ามาให้อะไรมีไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่ได้มาคุยไม่ได้มาอะไรเลยเลยต้องแจ้งความนะคะ
ไม่ได้เสียง
แกอะไร แล้วแกก็เดินมา ผมผมนั่งอยู่เพียงนั่งนั่งท่านี้ อืม ครับ อืม แล้วเขาเข้ามาเลย ครับ เขาก็ใส่เลย

นิสัยใจคอเขาเป็นไงครับ ผมผมพูดไม่ถูก
คุณผู้ชมอาจจะฟังไม่ถนัดถนัดนิดนึงนะคะ

อีกคนที่โดนในคิวปลาหินใส่รถเนี่ย
คุณวัชราพรบอกว่าบ้านของเธอ

ปาก้อนหินบ้างมีดบ้างค้อนบ้าง

ปลามาใส่บ้านเธอค่ะ
วันก่อนโยนหินใส่กระโปรงหน้ารถ
ชาวบ้านเขาก็กลัว

กลัวในทิวเกิดวันหนึ่งมันคลั่งขึ้นมา
เอามีดมาแทงมาทำร้ายจะทำยังไง
คุณวัชราพรเคยแจ้งตำรวจจับหลายครั้งแล้วค่ะ

พอปล่อยมาก็มาอารวาสชาวบ้านอีกค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่กันแบบหวาดระแวงมากเลยนะคะ
แต่ก่อนเขาก็ทำแต่ทำอยู่บ้านเขาเราไม่ได้ว่าอะไร

แต่นี้เขาเริ่มลุกลานเพื่อนบ้านทุกหลังเลยค่ะ

แต่เราก็ต้องใจแข็งสู้เพราะว่าเรา

แต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดซ้ำขึ้นอีกค่ะ
อยากให้ให้จบในครั้งนี้ครั้งเดียวเลยค่ะ

คำว่าอยาก ให้จบในครั้ง นี้ครั้งเดียว ลดค่าความเสีย หาย ถามว่า
หมายความว่าอยากให้ตำรวจจัดการไปสักที

ไม่ใช่สองสามวันปล่อยมาแล้วก็มาทำให้ชาวบ้านเขากลัวอีก

ยายบอกว่าพ่อแม่ทิวทำงานอยู่กรุงเทพ

ยายเองยังกลัวคุณผู้ชมคิดดูละกัน

ยายยายจ๋ายายเคยโดนหลานทำร้ายยายบ้างไหมอะ

ยังไม่เคยยายยังไม่เคยยายก็ไม่อยากโดนหรอกแล้วเนี่ยหลานยายเป็นแบบนี้มาสักพักแล้วอะ
ยามมันสูนมามันก็อาละวาดนั่นแหละ มันหาอาละวาด
หาเงินหมู่นั่นล่ะ ก็บ่อยากให้มันเป็นจั่งซี้เนาะ อยากให้มัน

ยามมัน อั่น อาละวาดมามันเป็นตาย้าน ยายก็เลยย้าน
ยายย่านมันยายกลัว

ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าจะอยู่ยังไงแบบสงบสุขสักที
ชาวบ้านเขาก็ร้องไปยังเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นทางเพจเขาก็ประสานกับทางทนายโนบิอะค่ะ

ให้พาคนเจ็บพาผู้เสียหายที่โดนแบบปลาของใส่รถเนี่ย

ชาวบ้านเขาจะได้อยู่เย็นเป็นสุขสักทีนะคะ